ปรามยาเสพติดแสดงว่าเกี่ยวข้องกับอะไรล่ะ
ยาเสพติด ยาเสพติดนะสิ
บ้านหลังนี้ครับอยู่บนเกาะสินไหหมู่สี่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนอง

ไปเจอถุงพลาสติกหูหิ้ว

มียาบ้าครับ ยาบ้าอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ย อ้าว

ก็เลยสอบถามภรรยาของเจ้าของบ้าน
ชื่อว่านางน้อยนางน้อยอายุห้าสิบหกปี
เจ้าตัวปฏิเสธบอกเออไม่รู้ไม่รู้ยาบ้าใครไม่รู้
แล้วตำรวจก็เรียกสามีของนางน้อย

ในประทีบอายุห้าสิบห้าปี
และมาพร้อมนางน้อยมามานั่งด้วยกันมานั่งคู่กัน

ทั้งคู่รับสารภาพว่า
ยาบ้าที่พบเนี่ยของพวกเราเอง
สามียอมรับว่าเสพยาด้วยเช่นกันครับ
ก็เลยถูกคุมตัวพร้อมยึดของกลางเป็นยาบ้าที่พบ
และมือถือ สิบเอ็ด เครื่อง

โอ้โหโดนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสิแบบนี้
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองครับ
ชื่อปริชาแถลงผลจับกลุ่ม
แล้วก็บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้มี
ลูกสาวเป็นนักการเมืองท้องถิ่นระดับเทศบาล
ระดับอบจ ก่อนหน้านี้ตำรวจเคยจับกลุ่มผู้เสพและผู้ค้ารายย่อย
ปรากฏว่าที่โดนจับไปที่โดนจับไปนั่นน่ะนะ
ซัดทอดมาที่คู่นี้ครับซัดทอดมาที่สามีภรรยาคู่นี้
เลยนำมาซึ่งการบุกจับกลุ่มครับ
เบื้องต้นทั้งคู่โดนแจ้งข้อหาร่วมกันค้ายาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
และดำเนินการอายัดทรัพย์ไว้เพื่อตรวจสอบที่มาว่าได้มาจากการค้ายาหรือไม่
ตลอดจนเตรียมเรียกสอบลูกสาวไงคุณผู้ชมฮะ
ลูกสาวที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นระดับเทศบาล
และลูกเขยซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นระดับอบจ.
หากทั้งคู่ก็คือลูกสาวและลูกเขยมีส่วนรู้เห็นด้วยเนี่ย
จะถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมและโดนยึดทรัพย์ตามมาตรการต่อไปครับ